กล้องวงจรปิดจับภาพผู้ชายชาวกัมพูชาคนนี้ได้ครับ
มาด้อมมองด้อมมามอง
ปีนรั้วเข้าไปขโมยของในร้านขายของเขา
เจ้าของตื่นมาเจอครับคุณผู้ชมฮะ

มองซ้ายมองซ้ายมีใครไหมวะมีใครไหมวะ
ปีนดีกว่าดีจริงฮะปีนดีกว่า มุมดีเหลือเกิน
ปีแล้วโอ้โหรั้วสูงซะด้วย
นี่คือภาพนะครับจากกล้องวงจรปิดช่วงเวลา สามนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีของวันนี้
นะฮะเช้าเนี่ยเช้ามืดเนี่ย
หน้าห้างหุ้นส่วนจำกัดภูระวสิทธิ์รีไซเคิลนะครับ
อยู่ที่บางประกงฉะเชิงเซาถนนเทพรัฐหรือว่าถนนบางนาตราดนั่นแหละนะฮะ

เป็นของนายมณ์เทียนเห็นแจ้งอายุห้าสิบห้าปีครับกับนางน้ำพึ่ง
หัตถศรีกุลอายุห้าสิบหกปี
นี่เป็นช่วงที่ผู้ชายชาวกัมพูชาอายุสักสามสิบถึงสามสิบห้าได้นะ
เดินมาอยู่หน้ารั้วร้านนะครับแล้วก็ปีนเข้าไปขโมยของในตู้เย็น
เนี่ยฮะ ได้ออกมาแล้วล่ะสินะครับ
แล้วมาวางไว้หน้าประตูแล้วก็ปีนออกมาก้มหยิบของแล้วก็เดินออกไป
เมื่อวันที่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมานะครับโอ้เอาไปเยอะเหมือนกันนะ
นะฮะสิบเก้าเมษายนที่ผ่านมาก็เพิ่งจะแอบปีนรั้วเข้ามาขโมยของไปแล้วครั้งหนึ่งนะหมอเนี่ย
นะฮะครั้งนี้เนี่ยนางน้ำพึ่งเนี่ยได้ยินเสียงหมาเห่าเห่าดังเลย
ก็รีบเปิดกล้องวงจรปิดดูนะครับคนร้ายปีนเข้ามาขโมยของจริงด้วย
ก็เรียกคนในบ้านเรียกสามีให้รีบนะฮะไปไล่จับตัว
คนร้ายเนี่ยวิ่งขึ้นสะพานลอยข้ามถนนไปอีกฝั่งนะฮะ

กับคนในบ้านขี่มอเตอร์ไซค์ไปตะเวนหาจนกระทั่งเจ็ดโมงเช้า
ก็พบว่าไปหลบอยู่ริมถนนบางนาตราดนั่นแหละครับ

ปากทางโรงไฟฟ้าบางประกง

นี่

บ้านปรับจับจนได้นะ

ผู้ชายชาวกัมพูชาไม่ยอมพูดแม้แต่คำเดียวส่วนของกลางที่ขโมยไปก็เป็นพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็น้ำอัดลม
น้ำพึ่งผู้เสียหายเล่าบอกว่ากลัวว่าคนร้ายจะกลับมาก่อเหตุอีกนะฮะ
เดี๋ยวมันจะอันตรายเพราะบ้านมีแต่เด็กกับผู้หญิง
วันน่ะมันเอาอะ กลัวมันจะอันตรายกับเด็กด้วยไง อืม ค่ะ นี่แหละฮะ ก็ตำรวจชุดสืบสวนก็นำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุนะครับแล้วก็ดำเนินคดีต่อไปครับ อืม ย่ามใจนะคะมารอบ ที่สองแต่ครั้งนี้ไม่รอด